มาถึงช่วงนี้ครับติดตามช่วงรู้ก่อนร้อนหนาวนะฮะ

สวัสดีทั้งสองท่านนะครับแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยครับ
วันศุกร์แล้วนะครับเดี๋ยวอีกสองวันก็เป็นวันหยุด
หลายคนวางแผนนะครับเดินทางท่องเที่ยวทำกิจกรรมต่าง
แน่นอนเรื่องของสถานการณ์ฝนต้องติดตามอย่างใกล้ชิด

ประสบการณ์ตรงเลยคือสงสัยมากว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาประมาณสามทุ่ม
เสียงฟ้าร้องเนี่ยดังมากแต่ไม่มีฝนตกลงมา
ทีนี้ก็เลยไม่แน่ใจว่าสรุปแล้ว
หลังจากนี้คือเมฆเขาก่อตัวเฉย
คือบ้านคุณตรงไหนนะฮะ แต่คือผมหลักสี่เนี่ยฝนตกหนักมาก ลาดปลาเขาค่ะ

ไม่ตกไงแต่มาตกบ้าน ต้องบอกแบบนี้ว่าเวลา สิ่งที่ทำให้เกิดฝนฟ้าขนองเนี่ยนะครับ
ก็คือเรื่องของการยกตัวของอากาศ
ตอนนี้จะสังเกตว่าวันสองวันที่ผ่านมาอากาศในกรุงเทพค่อนข้างร้อนอบอ้าว
อากาศมีการลอยตัวขึ้นไปบนท้องฟ้า

เป็นกลุ่มเมฆที่มีลักษณะเหมือนเขาเรียกว่าเหมือนผักกาด
เมฆแบบนี้สิ่งที่จะตามมาก็คือเรื่องของฝนตกหนัก

แต่ถ้าหากไม่มีฝนตกเนี่ยแสดงว่าลมข้างบนอาจจะแรงมาก
พัดฝนจากบ้านคุณสุภาษาราไปตกจุดอื่นก็ได้
สรุปว่าตกบ้านตกบ้านคุณทัศนัยซึ่งอยู่ใกล้กันแต่ไม่ตกบ้านเฉย

เดี๋ยวช่วงนี้ไปพักครบทรงชาติกันสักครู่ก่อนครับ
บอกว่าภาคใต้ฝนจะตกไหม

และทีนี้เงินเดือนออกอยากจะไปเที่ยวใต้สุดสัปดาห์นี้ไปได้ไหมคะ
ภาคใต้ถ้าหากไปเที่ยวฝั่งอ่าวไทยเที่ยวได้
แต่ว่าฝั่งอันดามันสุดสัปดาห์นี้อาจจะต้องระวังหน่อย
เพราะว่าคาดการณ์ว่าปัจจัยสำคัญอย่างมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
หลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะเริ่มมีกำลังแรงนะครับ
ก็จะทำให้ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันตกเพิ่มมากขึ้น
คลื่นก็จะสูงเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ที่สำคัญในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทย
ก็จะเป็นหนึ่งจุดที่มีการประกาศเตือนแล้วนะครับ

กราฟิกการคาดการณ์ลักษณะอากาศ

ต่อเนื่องไปจนถึงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้

กลุ่มก้อนเมฆที่เกาะตัวในเมืองไทยของเราเนี่ยนะครับ

ล่าสุดตอนนี้เนี่ยนะครับมีการก่อตัวของกลุ่มเมฆเกิดขึ้นนะครับ

ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกนะครับภาคอีสานตอนล่าง

ตอนนี้ร่องฝนเขาค่อยเลื่อนลงมาแล้ว

อากาศเย็นจากบริเวณแถวประเทศจีน

ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือก็จะลดลง
ภาคกลางฝนจะเพิ่มมากขึ้น

ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ในที่สุดนะครับ

มรสุมตะวันตกเฉียงใต้อ่อนกำลังลงไป

แต่ถ้าหากในช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยนะครับ
การว่าจะมีกำลังค่อนข้างแรง

จะทำให้อาจมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ตอนกลางของภาค
ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่
ใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวบริเวณดังกล่าวก็

แสดงการก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆที่ก่อตัวขึ้นแถวเมืองไทยของเรา
สังเกตว่ากลุ่มเมฆส่วนใหญ่ไปอยู่แถวบริเวณปีกตะวันตกของประเทศไทย
ไล่ตั้งแต่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือลงมาจนถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
อกจากนี้ยังปกคลุมเป็นวงกว้างในบริเวณอ่าวไทย
ทีนี้ทางกรมบุตุนิยมพัทยาประกาศออกมาแบบนี้
พื้นที่สีเหลืองคือพื้นที่ต้องระวังหน่อย

จังหวัดเลยอุดรธานีนครสวรรค์ลบบุรีนครราชศรีมา
บุรีลำซูรินศรีสะเกดอุบลราชธานี
รวมไปถึงหลายจังหวัดในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับภาคกลางตอนล่าง
ส่วนนี้ครับเป็นการคาดการณ์ปริมาณน้ำฝนที่คาดการณ์ว่าจะตกสะสมในวันนี้
ส่วนใหญ่จะเน้นบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
แล้วก็ตรงรอยต่อระหว่างภาคกลางกับภาคอีสานตกค่อนข้างเยอะนะครับ
สีเขียวเป็นบริเวณที่คาดกันว่าอาจจะมีฝนตกหนัก

จะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติเกิดขึ้นได้ กรุงเทพตก

เพราะว่าปัจจัยสำคัญอย่างร่องฝนก็คือจุดที่มีฝนตกชุก
เข้ามาพาดผ่านตรงพื้นที่กรุงเทพพอดีเลย
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก

ดังนั้นวันนี้วันศุกร์ใครที่จะเดินทาง

วันนี้เนี่ยจากการตรวจสอบจากระบบต่างเนี่ยนะครับ
มีโอกาสตกตั้งแต่ช่วงประมาณช่วงบ่ายเป็นต้นไป
ก็อาจจะมีการกระจายตัวเป็นจุดเป็นห่อมเป็นห่อมเป็นห่อม
ก็ช่วงเย็นจะเป็นช่วงที่มรสุมค่อนข้างแรงเป็นพิเศษ

ครับผมเดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับ

ใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวสภาพอากาศแต่ละเมือง